คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้กันต่อเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้น่าตกใจเหมือนกันนะเป็นเรื่องราวของเด็กค่ะ
อายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองเกิดขึ้นในโรงเรียน
บอกว่าโดนเพื่อนทำร้ายจนขาหัก
แล้วทนายรณรงค์เลยต้องออกมาช่วยเหลือ
คุณพ่อบอกว่าทำไมโรงเรียนปัดความรับผิดชอบ
แล้วทำไมถึงแจ้งความไปแล้วคดีถึงไม่คืบ
นี่แหละค่ะทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมค่ะ
พาคุณพ่อค่ะแล้วน้องอายุสิบเอ็ดขวบ
คุณพ่อเนี่ยชื่อคุณนัทปกรณ์ดำรงกูลสมบัตินะคะ
ไปยื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
นะคะหลังจากที่คุณพ่อบอกว่าลูกชายอายุสิบเอ็ดเองถูกเพื่อนร่วมห้องทำร้ายร่างกาย
จนถึงขั้นที่ว่าขาหักทั้งสองท่อน
คือจริงลักษณะเหมือนเล่นกันนะเหมือนเล่นกันก่อน
แต่ว่าเพื่อนของน้องตัวใหญ่กว่า
คือคุณพ่อของน้องเล่าให้ฟังแบบนี้ลูกชายเนี่ยถูกเพื่อนใช้ผ้าขนหนูคุณ
ตอนเด็กๆผู้ชายเคยเล่นไหมอ่าเด็กผู้ชายเคยเล่นไหม เอาผ้าขนหนูเนี่ยมาม้วนม้วนม้วนม้วน มา ปั่นปั่นปั่นปั่นแล้วก็ตีกันตี กัน ฟาด ฟาดกัน เออ ปรากฏว่าฟาดไปฟาดกันมาเอ้าปรากฏว่าลูกชายของผมเนี่ยก็ฟาดคืนไปเหมือนกัน เล่นตาม ภา ทำ ยังไงคะอ๋อมาปั่นๆ นะนะแล้วก็ ฟาด ฟาดน่อง บ้าง ฟาดหลังบ้าง เออ ค่ะ อืมอ้อ อืม
เด็กผู้ชายนะแต่ทีนี้มันมีจังหวะหนึ่งนะฮะที่ลูกชายของผมเหมือนล้ม ทีนี้เพื่อนลูกชายตัวใหญ่กว่าน้ำหนักเยอะกว่าทุ่ม
หลังนะทุ่มลูกชายผมจากข้างหลังแล้วไปนั่งกด

ใช่ฮะแล้วก็จริงมีเด็กผู้ชายหลายคน
เข้าใจคือกลายเป็นว่าจุดเริ่มต้นจากการเล่นกัน
นำไปสู่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมาแบบนี้
แต่ใดเนี่ยคือหลังเกิดเหตุคุณพ่อเขาบอกไงว่าเขาพยายามติดต่อ
ผู้ปกครองฝั่งคู่กรณีแต่ว่าก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับแต่อย่างใด

พ่อบอกว่าก็ไม่ได้มารับผิดชอบหรือมาขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ทั้งที่จริงแล้วน้องอายุสิบเอ็ดขวบลูกชายตัวเองเนี่ย
นอนโรงพยาบาลสิบสามวันนะคุณ
หยุดเรียนต้องมาทำกายภาพบำบัดกันอีก

เพราะตอนนี้ยังเดินโดยลงน้ำหนักไม่ได้

น้องเดินโดยต้องใช้วอคเกอร์ตลอดเวลา

แล้วก็จริงมีภาพตอนที่น้องอยู่โรงพยาบาลด้วยนะ
พักรักษาตัวอยู่นะฮะ
แล้วเนี่ยค่ะคือกลายเป็นว่าตอนนี้น้องยังเดินไม่ปกติ
แต่เด็กคนก่อเหตุไปเรียนได้ตามปกติ

แล้วที่สำคัญคือไปแจ้งความเอาไว้ที่สภประตูน้ำจุลาลงกรณ์นะ
แต่คดีมันไม่คืบก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็อยากให้ผู้ปกครองของน้องคู่กรณีเนี่ยที่ทำลูกชายจนขาหักเนี่ย
แล้วก็โรงเรียนด้วยออกมารับผิดชอบเรื่องนี้หน่อย
เอาจริงพ่อก็บอกว่าพ่อก็ไม่ได้โกรธอะไรนะคุณ
แต่อยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับฝั่งคู่กรณีหรือโรงเรียนหน่อย
เตรียมดำเนินการฟ้องแพ่งกับคู่กรณี
ถ้าเกิดว่าไม่รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ
ใช่นะฮะพ่อโพสต์ไว้แบบนี้เลย
แค่วงจรปิดยังไม่กล้าไปเอา
แล้วคดีจะยุติธรรมได้ยังไงนะครับ
และอีกอย่างบอกว่าลูกถูกทำร้าย
ถูกเพื่อนร่วมห้องทำร้ายร่างกายในโรงเรียน
เอกชนชื่อดังย่านรังสิต
ขาหักมาสองท่อนมาแล้วกว่าสามเดือน

ใช่ค่ะอย่างนี้ฟังเสียงคุณพ่อหน่อยก็แล้วกันค่ะ
ผมต้องการให้ทางคุณพ่อคุณแม่ของเด็กคนนั้น

อย่าปล่อยให้ลูกตัวเองแบบรู้สึกแบบนี้
เพราะว่าอนาคตอาจจะเป็นเด็กคนอื่นก็ได้

ส่วนเรื่องเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้น
ทุกวันนี้มันเจ็ดสิบสองวันแล้ว
อารมณ์และความรู้สึกของผมมันเปลี่ยนไป
จากการที่แบบให้อภัย
หรือว่าต้องการคำขอโทษมันไม่มีแล้วมันมีแต่คำว่าให้ดำเนินตามกฎหมาย อืมทีนี้นะคะทางด้านของพันตำรวจเอกตระกูลเกียวประเสริฐ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรปทุมธานีท่านก็เป็นตัวแทนนะคะ มารับ มอบเรื่องของ หนังสือค่ะที่มา ร้องเรียนกันในวันนี้ก็ บอกว่าเดี๋ยว วันจันทร์นะ ที่จะ ถึงนี้แหละจะประสานไปกับทาง โรงเรียนที่คุณพ่อบอกว่าน้องเรียนอยู่ แล้วก็ผู้ ปกครองของฝั่งเด็ก คู่กรณี ด้วยให้ มาพูด คุยหา ทางออกกับทางตำรวจ และที่ สำคัญ ต้องมีทางหน่วยงานของพม จังหวัดปทุมธานีนะคะมของคู่ กรณี และก็ทางโรงเรียนได้มาประสานแล้วแต่เบื้องต้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าการ รักษายังไม่ต่อ เนื่องแล้วก็ยังไม่ได้รับการ ประสานจากทางโรงเรียน ดีเท่า ที่ควร ทางคุณพ่อของน้องพอ สซึ่งเป็น ผู้ได้รับบาด เจ็บเนี่ย ก็จึงประสาน ทางทนายค่ะา
เจรจากลายเกลี่ยเยียวยารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยส่วนเรื่องของคดีอาญา
ตำรวจเขาบอกแบบนี้ว่าจริงๆก็ทำงานเต็มที่โดยเฉพาะกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ทางโรงเรียนเองก็เพิ่งจะส่งมาให้ยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายตำรวจบอก แบบนี้ อืม ค่ะเนี่ย ครับอืม สงสารน้องนะ ก็ต้องไปตรวจสอบว่าเกิดจากการเล่นกันหรือว่าอะไรนะฮะอะคุณ ใช่ ค่ะอืมนะคะ